ดูดวงรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ชาวราศีกุมความรักคนโสดและคนมีคู่แล้ว
ต่างเพศเข้ามาผัวพันนำผลประโยชน์โชคลาภมาให้
ช่วยส่งเสริมกันทำให้ทำงานอย่างมีความสุข
สุขภาพระวังอุบัติเหตุที่เกี่ยวกับที่สูง
ของบนที่สูงตกใส่ตกต้นไม้ตกบันไดขับรถ
ระวังกิ่งไม้หักโค้นใส่ระวังอุบัติเหตุจากฟืนไฟอัคคีภัย
การเงิน รายได้และผลประโยชน์ประจำที่ขาดหายไป
จะกลับคืนมาเหมือนเดิมให้ระวังรายจ่ายจากหนี้เก่า
ค่าบัตรเครดิตแม้มีรายได้จรเข้ามาแต่รายจ่ายก็เพิ่มขึ้นด้วย
การงานจะได้รับเกียรติเป็นที่เชื่อถือเป็นที่ยอมรับจากเพื่อนร่วมอาชีพ
ประสบความสำเร็จจากประสบการณ์วิชาการ แต่ไม่ควรแสดงออกโดดเด่น
ออกหน้าออกตาทำงานแบบปิดทองหลังพระเป็นเรื่องดี
ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์